ไปดูอีกที่หนึ่งผมพาไปดูที่จังหวัดระยองบ้างดีกว่าที่นั่น

ถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรคะที่นั่นนะคุณ

ฝีไม้ลายมือในการตำส้มตำเด็ดเยอะแยะ
ลีลาท่าทางก็เด็ดสะแด่วสดิ้ง

เขาก็เลยจัดมาประชันขันแข่งกัน
จะมันเด็ดแซ่บขนาดไหนไปดูจ้า
เอ้ยเป็นยังไงล่ะคุณชนะ

แหมคัดมาแล้วแม่ค้าแต่ละคนนี้
ฝีไม้ลายมือในการตำส้มตำก็เลิศ
ลีลาใส่สะโพกโยกย้ายก็เลิศไม่แพ้กันนะจ๊ะ
ดูแล้วนี่ต้องบอกว่าสนุกสนานมากมายเลยทีเดียว
สำหรับบรรยากาศการประกวดตำส้มตำลีลา
ภายในงานตลาดนัดรักโลกรักวิถีชุมชนโด
ที่เทศบาลตะบนบ้านฉางจัดขึ้น
บริเวณชายหาดบ้านพยูนตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะจ๊ะ
งานนี้ค่ะเขาเปิดโอกาสให้ชาวบ้านกลุ่มสตรีจากสามตำบลในอำเภอบ้านฉาง
มาร่วมการแข่งขันส้มตำประชันลีลากัน
กติกาการแข่งขันก็มีอยู่ว่า
ให้ผู้เข้าแข่งขันตำส้มตำให้อร่อยสุดฝีมือโอ้โห

ตำให้สะอาดตำให้น่ารับประทาน
ขณะตำนั้นก็ต้องเต้นประกอบลีลาไปด้วยจำนวนสองเพลง
ใครตำอร่อยลีลาดีมัดใจกรรมการ

ออกมาโชว์กันอย่างเต็มที่

ควงสากโชว์ไปเลยจ้า

สกิลการเป็นดราเมเยอร์ไม้หนึ่งของโรงเรียนนั้น

นึกออกเองว่าส้มตำจะเด็ดขนาดไหนนะจ๊

ตัวเองลงไปในครกส้มตำด้วยค่ะ เป็นบรรยากาศที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและ
ก็สร้างความอิ่มอร่อยความแซ่บให้กับทั้งกรรมการและผู้ชม
คือจะไม่ขอบอกแล้วกันว่าใครเป็นผู้ชนะเพราะตัดสินไม่ได้จริง
บางทีนะไอ้การแข่งขันแบบนี้กรรมการหนักใจจริง
หาคนชนะไม่ได้เพราะสูสีกันมาก